ผู้ชมดิฉันเห็นข่าวนี้ก็กลัวนะ
เพราะว่าคนที่ไปใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ก็เยอะ
แต่ต้องบอกก่อนนะพี่วินส่วนใหญ่นี่ก็น่ารักทั้งนั้น

ใช่แล้วเธอบอกว่าเธอเนี่ยขึ้นวินมอเตอร์ไซค์วินนี้

แต่เหตุฉะไหนมือพี่วินถึงมาอยู่ตรงนี้

แล้วตลอดทางเลยคุณแพร่จ๋าเจอแบบนี้

แล้วคุณแพร่จ๋าบอกแล้วนะว่าให้เอามือออก
หยิบมือถือมาถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
ลองดูกันหน่อยค่ะ ครับ พี่คะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเกาะข้างหลังเองค่ะคือคิดว่าอะไร
วินเขาคิดว่าขาของลูกค้าจะหล่นเหรอจะตกลงไปเหรอ

คือตอนแรกคุณแพร่จ๋าก็งงอยู่กับพี่วินว่ามาเกาะขามาจับขาเธอทำไม
หรือหนึ่งก็คือกลัวเข่าของคุณแพรจ๋าจะไปชนรถข้าง

หรือสองกลัวคุณแพร่จ๋าสาวสวยที่นั่งซ้อนท้ายจะตกมอเตอร์ไซค์
แต่คุณแพร่จ๋าบอกอย่างนี้มันอาจจะเป็นการลวนลามหรือเปล่าจับขาของเธอเนี่ย
ทั้งที่คุณแพร่จ๋าก็บอกแล้วพี่คะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเกาะข้างหลังได้

ไม่รู้จะไปต่อยังไงแต่ที่แน่ดิฉันลงจากรถเลย

ห่วงความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่ก็เชื่อแหละว่าคุณแพร่จ๋าเองก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะสิ่งที่คุณแพร่จ๋าหรือว่าคุณยานวัฒน์เจริญอธิพัฒน์เจอเนี่ย
เธอนะนั่งซ้อนท้ายวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากบ้านพักตรงซอยพะเนียดช้างอะ
คุณแพร่จ๋าเนี่ยถ้าเกิดคนที่ติดตามก็จะรู้ว่าเธอเนี่ย
ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์คนนี้จับตรงหัวเข่า
จับตรงขาของคุณแพร่จ๋าตลอดเลย

หลังจากผ่านช่วงเวลาแห่งความโหดร้ายที่วินนั่งจับเข่าเธอตลอดเวลานะ
ใช่ค่ะไม่รู้เหมือนกันจุดประสงค์คืออะไรแต่ที่คุณแพร่จ๋าบอกนะ
บอกว่านอกจากการที่เขาจับเข่าจับขาแล้วเนี่ย
คุณพฤติกรรมของเขาอะผู้ชายคนนี้คนขี่อะ

แล้วก็พยายามจะอ้อมไปตรงที่เปลี่ยว
คุณแพร่จ๋าแบบอยากให้ถึงร้านเร็วอะ
แล้วเนี่ย หลายคนถามว่าเอ๊ะคุณแพร่จ๋าลุคเธออาจจะดูเซ็กซี่ใช่ไหม

ที่มีวงจรปิดนะฮะเห็นภาพไกลตอนเธอลงมอเตอร์ไซค์นะฮะ
เธอใส่กางเกงวอร์มขายาวเสื้อนี่ก็คลุมมิดชิดแบบนั้นนะคุณนะ
เนี่ยจอดปั๊บแล้วเธอก็ลงมาเห็นไหม
ดูการแต่งตัวของเธอ นะแต่ตอนเธอไปเล่นคอนเสิร์ตในร้านเนี่ย ค่ะ
เธอก็แต่งตัวเซ็กซี่คือคุณแพร่จ๋าเธอเป็นลุคสวยเซ็กซี่นะ
ใช่แล้วดูสิเมื่อกี้อันนี้มุมนี้มุมนี้อันนี้ตอนลงแล้ว

ทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็เลยไปคุยกับแม่ของคุณแพรจ๋าคุณแม่ออย
คุณแม่ออยเล่าให้ฟังแบบนี้วันนั้นน่ะลูกสาวแม่น่ะ
จริงเขาจะมีวินที่เขาเรียกใช้บริการประจำนะ
แต่ว่าวินประจำที่เรียกใช้ไม่ว่างคุณแพร่จ๋าก็เลยมาใช้วินคนนี้
ที่พัทยาเขามีงานพลุนานาชาติด้วย แล้วรถติดมาก ใช่ ครับ
ใช่ก็เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะแล้วปรากฏว่าเจอวินคนนี้มีการแสดงพฤติกรรมแบบนี้
ทั้งจับขาแล้วก็มีการขยำขามีการลูบขาเขย่าตัวเองด้วยนะ
คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็แบบเขย่าตัวไป
คุณแพร่จ๋าปัดมือออกตั้งหลายครั้งแล้วแล้วพยายามตั้งสติค่ะ
เอามือถือมาถ่ายคลิปนี้ไว้อย่างน้อยจะได้เป็นหลักฐาน
ยังไม่พอนะคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นว่า
วินมาส่งถึงหน้าร้านปั๊บคุณแพร่จ๋าลงเสร็จแล้วปั๊บ
ตัดภาพเข้ามาในร้านก็แสดงคอนเสิร์ตใช่ไหม
แต่หน้าร้านวินคนนี้นั่งเฝ้านั่งรออยู่อีกพักนึงเลยค่ะ

ใช่ค่ะแม่ออยบอกว่าแม่ยืนยันเลย
ตอนที่ลูกแม่เดินทางลูกแม่แต่งตัวเรียบร้อย
ไม่เหมือนตอนขึ้นเวทีเออก็เลยไม่รู้ว่า

พอพูดถึงคุณแพร่จ๋าคนก็จะนึกถึงภาพที่แบบเซ็กซี่
คิดว่าแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
ลองฟังเสียงคุณแม่หน่อยไหมคะ

ตัวยั่วอย่างนี้ก็ถึงอย่างนั้นแต่พอมานั่งคิดดูทั้งคนที่ เอฟ ซี หรือว่า
พี่ที่ที่เขาหวังดีแล้วก็
ตัวอย่างเขานะเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปทำ

ขนาดเอาหมวกกันน็อกไปเองด้วยนะ แล้วถามว่าแม่แม่แล้วลูกแม่ยกมือไหว้นี่คือยังไงนะ ครับ
บอกอ๋อตอนที่ยกมือไหว้ลูกสาวตกใจในมุมนี้คุณผู้ชมลอง
ลงจ่ายเงินแล้วยกมือไหว้ นี่นะฮะ ใช่ค่ะ เนี่ยคือเหมือนกับทำอะไรไม่ถูกอะ
แล้วพอจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บ ใช่ เหมือนใจดีสู้เสือเหมือนกันนะ
ต้องพยายามข่มใจตัวเองขนาดไหนนั่งมาจนถึงหน้าร้าน
อันนี้จ่ายเงินยกมือไหว้แล้วไปเห็นไหมแต่งตัวมิดชิดเห็นไหมมุมนี้ชัดเลย
ครับ แต่ทีนี้ก็ต้องแจ้งความนะ โอ้โห คุณผู้ชม ใช่ค่ะ
ตำรวจสพเมืองพัทยาจะให้ดำเนินคดีกับวินมอเตอร์ไซค์รายนี้เนี่ยนะ

ถามว่าคุณแม่ถามจริงตอนนี้แพร่จ๋าเป็นยังไงบ้างนะคะ
สภาพจิตใจก็ยังตกใจกลัวอยู่แล้วถึงขั้นแบบมองหน้าใครก็เห็นเป็นวินคนนี้หมดเลยนะคะ
เมื่อเช้าคุณผู้ชมทางตำรวจสพเมืองพัทยาจับได้แล้วนะ
เอาแล้ว จับได้แล้ววินมอเตอร์ไซค์คนนี้อายุ สามสิบห้า ปีค่ะ

แล้วของกลางนี่ก็คือเสื้อของเขาเสื้อวินเบอร์สิบหก

มอเตอร์ไซคันที่ขี่ไปส่งแพร่จ๋า
ไปจับได้ที่บ้านพักที่พื้นที่ตำบลหนองปลือที่บังละมุง

คือเมื่อคืนก็ส่งชุดสืบเลยออกเลย
เพราะรู้อยู่แล้วว่าพิกัดวินอยู่ตรงไหน

รู้เบลอแต่เจ้าตัวรู้เบอร์เสื้อแต่เจ้าตัวยังเบลอเพราะอะไร
ยังพูดไม่รู้เรื่องยังเมาอยู่อะค่ะ
แต่เขายอมรับนะว่าเขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์ในคลิป

แล้วเลยถามไงตำรวจถามว่าเดี๋ยว

กลัวน้องเขาจะตกรถครับคุณตำรวจ

โดนดำเนินคดีข้อหากระทำอนาจารย์
แล้วพอตรวจฉี่คุณมียาเสพติดด้วยนะ

ตำรวจก็ใช้น้ำเสียงเข้มเหมือนกันนะ

ผมได้ยินไม่ชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุพูดว่าอะไร
ระหว่างขาเขาสวยกับขาเขาไม่สวย
นี่ตอนสอบปากคำนะ
เป็นช่วงเวลาที่เขายังพูดจาวกวนอยู่

ตำรวจก็เลยบอกว่ากลัวเขาตกรถเหรอ

แล้วก็พอเอารูปเอาคลิปที่คุณแพร่จ๋าถ่ายไว้ให้ดู
ว่าเป็นยูหรือเปล่าคุณเป็นมอเตอร์ไซค์ที่

เขายอมรับแค่นั้นบอกว่าใช่ครับ

แล้วก็ในคลิปวงจรปิดเป็นผมทั้งหมดครับ
แต่ยังไม่ได้ยอมรับเกี่ยวกับเรื่องไปลวนลามอะไรทั้งสิ้นนะ

ตอนที่ตำรวจไปจับตัวเขาตอนนั้นเขากลัว

อันนี้ก็พีคเหมือนกันนะ หยิบยาบ้าคว้าใส่ปากเลยนะฮะ ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้ก็เลยยาบ้าออกฤทธิ์แล้วก็เหมือนเมา

ดังนั้นอย่างที่บอกไงก็เลยโดนทั้งเรื่องของอนาจารย์
เรื่องเสพยาเสพติดเสพยาแล้วก็ไปขี่มอเตอร์ไซค

เขาจะทำเรื่องเสนอถอนใบขับขี่
ใบอนุญาตรถสาธารณะของมอเตอร์ไซคันนี้ด้วย
ครับคุณไปตรวจสอบประวัติดูนะ
ตรวจสอบประวัติย้อนหลังอ้าวมีคดีจับกลุ่ม

ตำรวจบอกว่าวันนี้ก็ต้องสืบกันต่อสอบสวนกันต่อนะครับ
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเขายังให้การวกวนอยู่
แล้วก็อาการไม่สู้ดีนัก
ก็คือยัดยาบ้าเข้าปากไงคุณ
อาการยังไม่ดีนักนะฮะต้องสอบกันต่อนะฮะ